ท่านผู้ชมครับ การเมืองไทยช่วงนี้เนี่ย
คือความจริงแล้วถ้ามองยาวเนี่ยมันต้องดูไปถึงเรื่องของการโหวตเลือกนายกใช่ไหม
อันแบบสุดเลยนะว่าตกลงคุณพิธาเนี่ยจะผ่านด่านของสวไหม
เสียงที่ต้องการอีกหกสิบสี่เสียงในขณะนี้
นะหรือว่าเรื่องการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน แล้วที่พร่องไปเนี่ย ค่ะ
จะไปลงพักไหน ที่ยังได้ไม่ครบ
แต่ณขณะนี้นับคะแนนการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กรกตบอกว่าสสเนี่ยของก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนเพื่อไทยได้ร้อย
แล้วเขตของทั้งสองพักเนี่ยได้เท่ากันเลยนะหนึ่งร้อยสิบสองคน
นี่นะฮะตัวเลขเป็นแบบนี้นะครับที่เหลือคือรอการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการนะฮะ
ทีนี้ถ้าจะดูตามไทม์ไลน์เนี่ยหลังกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ภายในหกสิบวันหลังวันเลือกตั้ง
จากนั้นต้องมีการเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรก่อน
แล้วประธานสภาผู้แทนรัศดรในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาด้วยเนี่ย
จะเรียกประชุมสสสวเพื่อโหวตเลือกนายก
ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้โหวตเลือกนายกตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญณขณะนี้ต้องใช้เสียงสองสภานะฮะ ค่ะ
เสียงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป
คือทางเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ยังไม่ลงตัวว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
ใครจะเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร พรรคก้าวไกลบอกว่าเอ้า อืม
พักที่ได้สอสอเยอะที่สุด ก็ต้องเป็นประธานสภาด้วยสิ
ค่ะ นอกจากเป็นนายกนอกจากเป็นแกนนำรัฐบาลตำแหน่งประธานสภาก็ต้องอยู่ที่นี่
อืม เพื่อไทยบอกว่าเอ้า
ต่าง ล่าสุดเนี่ยนะฮะทั้งสองพักวันนี้ต่างก็แสดงจุดยืน
ว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรต้องอยู่ที่นี่นะฮะยัง
ทางก้าวไกลนะครับ คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าว
ไกลวันนี้แถลงเลยว่า พรรคก้าวไกล ต้องการตำแหน่งประธานสภา
ผู้แทน รัศดร ค่ะ เพื่อให้ประธานสภา ผู้แทน ราษฎรของก้าวนะคะว่าเราต้องซื่อสัตย์ จริงใจต่อกัน นะคะ ดังนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์การแพ้กา
ไกลเนี่ยไปผลักดันกฎหมายต่างๆที่ก้าวไกล ต้องไปผลักดัน
ต่อในสภาผู้แทนราษฎร แล้วไม่ต้องห่วงว่าคนในพรรคก้าว
ไกลจะไม่มีอาวุโสแล้วจะทำงานตรงนี้ไม่ได้อย่าไปยึดติด
เรื่องความอาวุโสไม่เช่นนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ยาก
ในอดีตที่ผ่านมา ประธานสภาของเราเนี่ยที่อายุน้อยๆก็

ขณะนี้ทาง ก้าวไกลเอง ยังไม่ ได้ระบุ ว่าใครจะ เป็นประธานดิฉัน คิดว่า หลายท่านก็ยังมั่นใจว่ายังไง
สภาผู้แทนรัศดรของพักซึ่งก็ต้องมาจากสอสอในสภานั่นแหละ
แต่เอาเป็นว่าขอยืนยันว่าก้าวไกลไม่ปล่อยตำแหน่งนี้ให้
ใคร ค่ะ พรรคก้าวไกลเองก็มีสสหลายท่านที่มีความเหมาะสมนะคะ
ที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะคะไม่ใช่แต่เรื่องของการควบคุมการ
ประชุมอย่างเดียว ยังมีประเด็นในเรื่องของการขับเคลื่อนฟื้นฟู
ประชาธิปไตยในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะที่จะได้
กำกับดูแลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเช่น
แทนราษฎรที่อาจจะมีอายุน้อยนะคะหลายท่านแต่ว่าเรา
คิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนะคะเราจำเป็นที่จะ
ต้อง ให้โอกาสที่จะมีการที่จะเข้ามาทำนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากถ้ายังคงยึดติดกับเรื่องของประเด็นของความอาวุโสของประสบการณ์มากเกินไปค่ะ วันนี้นักข่าวก็เลยถามคุณสิริ
กัญญารองหัวหน้าพักก้าวไกล บอกเอ๊ะมันจะเป็นรอยร้าวไหมเนี่ย

แล้วเกิดเพื่อไทยเขาไม่ยอมถึงขั้นต้องไปโหวตแข่งกันในสภา
หรือเกิดเขาบอกเอางั้นไม่เอาละจับมือกันเป็นพักร่วมเนี่ยจะทำยังไง
คุณสุริกัญญาบอกว่ายังมั่นใจว่ายังไงพักเพื่อไทยก็ยังคุยกับก้าวไกลได้
และจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันไม่ถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
แม้ว่าสุดท้ายเพื่อไทยจะไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็ขอยืนยันด้วยว่าทั้งสองพรรค ไม่มีการแทงข้างหลังกันจับมือกันเหนียวแน่น
ปัญหาในพรรคร่วมต่างๆเนี่ยไม่มีเกิดขึ้น ในเรื่องของ ไม่เป็นความจริงค่ะก็ยังยืนยันข้อความที่เราระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู นะคะว่าเราต้องซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์การแทงข้างหลังเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนจากทางฝั่งของพรรคก้าวไกลค่ะเราก็พยายามสื่อสารกัน
อย่างตรงไปตรงมานะคะถ้าตรงไหนที่ยังคิดว่าเป็นเป็นข้อกังวลที่จะเป็นการไม่จริงใจต่อกัน

ฉันก็ยังมั่นใจว่ายังไงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะอยู่ร่วมรัฐบาลกับเราต่อ
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ก็ตามค่ะ
เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นคนอื่นเพื่อที่จะมีการแข่งกันตั้งรัฐบาล
เพราะเราเชื่อใจพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่ว่าจะร่วมหัวจมท้ายไปกับพรรคก้าวไกลค่ะ
แต่ในมุมเพื่อไทยเขาก็ยังยืนยันนะ ค่ะ
อย่างวันนี้คุณประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการ
มันต้องดูที่ความเหมาะสม

ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยมีผู้ที่เหมาะสมเยอะ

แจ้งกับก้าวไกลไปตั้งแต่วันที่ลง

บอกว่าเพื่อไทยต้องการตำแหน่งนี้นะ
เพราะจำนวนสอสอของเราเนี่ยมันก็พอกัน
อย่างสสเขตเนี่ยเท่ากันเลยนี่คุณประเสริฐ คุณประเสริฐบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็โอเคแล้วนี่ถ้าฝั่งบริหาร ก้าวไกลก็ได้ตำแหน่งนายกไป ฝั่งนิติบัญญัติฝั่งกฎหมายเพื่อไทยก็เอาตำแหน่งประธานสภามา

แต่เหมือนกับทางก้าวไกลเขาก็ไม่ยอมเพราะเขาบอกเขาต้องผลักดันกฎหมายเขา
เดี๋ยวกฎหมายของเขาไม่ถูกผลักดันในสภา
คุณประเสริฐบอกบอกไปยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก้าวไกลเขาบอกอีก สองสาม วันให้คำตอบ
อ้าวอยู่ดีวันนี้แถลงว่ายังไงตำแหน่งนี้ต้องอยู่กับก้าวไกล

ในส่วนของเพื่อไทยมีคนเหมาะสมเนี่ยคือ
คือคุณหมอชลน่านชนแก้วนะคุณหมอชลน่านศรีแก้ว

ขณะที่คุณอดิศรเพียงเกตนะครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทางก้าวไกลหรือคุณสิริกัญญา
ที่จะแสดงจุดยืน แต่ผลการเลือกตั้งเนี่ยขณะนี้เนี่ย
มันไม่มีพักไหนได้เสียงเกินครึ่งของสภานะ ที่จะมีอำนาจไปชี้เป็นชี้ตาย
ก้าวไกลเองก็ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมไม่ได้เกินสองร้อย
พักเพื่อไทยเองก็ให้เกียรติก้าวไกลมาเยอะ ให้ตำแหน่งนายกไปแล้ว
ให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว ดังนั้นพรรคอื่นก็มีสิทธิ์
ในการเสนอตำแหน่งประธานสภาซึ่งมันไม่ได้ขัดอะไรต่อหลักประชาธิปไตย
แล้วตำแหน่งนี้ก็เหมาะสมกับผู้มีอาวุโสตามประเพณีเพราะต้องเป็นประธานในที่ประชุม
และเป็นประธานรัฐสภาด้วย
งานสภามีความสลับซับซ้อน เราต้องร่วมมือกัน ในการสนับสนุนอีกหลายเรื่อง
คือมีคนพยายามบอกว่ายังไงพักอันดับหนึ่งเนี่ยควรจะได้เป็นสภาประธานสภาผู้แทนรัศดร
ค่ะ แต่ทางเพื่อไทยเขาบอกว่า ตอนที่เขาได้อันดับหนึ่งแล้วเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาพลังประชาชนหรือว่าเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาได้เกินสองร้อยห้าสิบ อืม แต่ตอนนี้มันแค่
มันห่างกันสิบที่นั่ง กับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก้าวไกลเองก็ไม่ได้เกิน
สองร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ ไปโหวตกันในสภาก็แล้วกัน
นี่แหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่โอ้โห มีเขาเรียกว่าอะไร
เหมือนไม่เชิงเป็นคลื่นใต้น้ำอะแต่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ
ล่าสุดสองทุ่มหนึ่งนาทีที่ผ่านมาทวิตเตอร์พักเพื่อไทยค่ะ
ทวิตข้อความย้ำมาอีกว่า ประธานสภาควรเปิดทางผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จ
ไม่ใช่ผลักดันวาระของพักใดพักหนึ่งเท่านั้น
ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพรรคไหนก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงเจรจาพักร่วมรัฐบาล พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
และทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าการจัดสรรตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก
หากจะยกกรณีที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งชนะโหวตทั้งนายกและประธานสภามาโดยตลอด
ไม่มีพักอันดับสองได้นั่นเป็นเพราะเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบเด็ดขาด
ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร จึงชนะโหวตด้วยเสียงของสสและผู้สนับสนุน
อันนี้ก็อย่างที่พี่อุ๋ยพูดไปเมื่อกี้นี่ไงว่าเขาได้เกิน สองร้อยห้าสิบ
แต่ในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกัน ก็ควรทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
หลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนกดดัน แต่ควรหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ
ประเทศจึงจะได้ประโยชน์สูงสุด รวมถึงมีการโพสต์ต่อด้วยว่า
ยังไงก็ตามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหนึ่งหก และ หนึ่งหนึ่งเก้า ระบุว่า
ประธานสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง เป็นประธานของสสทั้งสภา ทั้งฝ่ายค้าน แล้วก็รัฐบาลด้วย
เท่ากับว่าตอนนี้เกิดอีกหนึ่งปัญหาแล้วสำหรับรัฐบาลผสมชุดนี้ก็คือว่า
พรรคเพื่อไทยนี่วันนี้โพสต์แบบถี่ๆเลยนะเพจของพรรคนะ นี่สามทุ่มกว่า ก็พูดถึงเรื่องนี้อีก นี่นะ ฮะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างที่บอกอ้างรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่งเก้าอะค่ะ
ที่บอกว่าประธานและรองประธานต้องเป็นกลางจะเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองในเวลาเดียวกันไม่ได้
ประธานสภาต้องผลักดันยติใดๆไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชนเข้าสู่สภาไม่เลือกปฏิบัติ
หาทางลดอุปสรรคทั้งหลายตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภา
การยกเหตุผลว่าจำเป็นต้องมีประธานสภาเพื่อไว้ผลักดันนโยบายของพรรคแกนนำ
จึงเป็นความคิดที่ผิดมาตั้งแต่ต้น เท่ากับวางบทบาทให้ประธานสภาไม่เป็นกลางมาตั้งแต่ต้น
แล้วบรรดาแฟนคลับของทางพักเพื่อไทยเนี่ย

ใช่ อ่าเอาเรามีไหม

หลายคนเชียร์ให้เพื่อไทยถอนตัวเลยอะค่ะ กลายเป็นศึกแย่งตำแหน่งประธานสภาไปแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวฟังอาจารย์ปริญญาเทวานรุมิตรกุลหน่อยอาจารย์ภาควิชากฎหมายมหาชนจากธรรมศาสตร์นะครับ
อาจารย์ปริญญาบอกว่าทางเพื่อไทยเขาก็คงจะเห็นว่าในเมื่อตำแหน่งนายกที่เป็นฝ่ายบริหารเป็นของก้าวไกลไปแล้ว
ดังนั้นฝ่ายนิติบัญญัติควรเป็นของเพื่อไทย
แต่ก้าวไกลก็อาจไม่สบายใจกับกระแสข่าวที่ออกมาหลายอย่าง

เดี๋ยวจะคุมเกมในสภาไม่ได้ผลักดันกฎหมายไม่ได้
ผมเสนอทางออกมีสามทาง นะครับทางแรก นะครับ

แต่ว่า จะให้เขายอมได้เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่มาก

ผมหมายถึงว่ามันต้องถึงขนาดที่เรียกว่า
ก้าวไกลก็ต้องมั่นใจว่าเพื่อไทยจะไม่เบี้ยวเขาในภายหลัง
นึกออกไหมฮะเพื่อไทยก็ต้องเข้าใจมุมนี้
หรือทางที่สองครับเพื่อไทยก็ยอมก้าวไกลเขาซะ
นะครับแล้วก็เจรจาแบ่งงานกันส่วนอื่นไปให้มันสมน้ำสมเนื้อกัน
นะครับหรือทางที่สามครับถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆ
เอาพรรคอันดับสามไปเลยไหม นะครับเช่น คุณวันนอร์
นี่อาจารย์ปริญญาบอกหาทางออกให้เอาพรรคอื่นไปเลยไหม
อย่างอาจารย์วันนอร์ก็เคยเป็นประธานสภามาแล้วนะฮะ
นี่คุณอดิษรเพียงเกตเนี่ยบอกกับเราอีกครั้งนะครับ
บอกว่าเมื่อพักเก้าไกลเนี่ยไม่ได้เสียงเด็ดขาดในสภาจะมา
ชี้เป็น ชี้ตายทุกตำแหน่งไม่ได้ ไป โดยเข้าใจว่าตนเองมีเสียงข้างมาก ในเมื่อคุณไม่ได้เสียงเด็ดขาด คุณจะเอาทั้งหัว เอาทั้งหาง เอากินทั้งกลางตลอดตัวเลยไม่ได้ เพราะ เสียงคุณมีเท่านั้นนะครับ เราเอง ก็ไม่อยากพูดว่าเราไม่อยากได้สามเณรแต่พระบวชใหม่ อืม อืม
มาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ถ้า พวกเราไม่ไม่ร่วมมือหรือถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลไม่ได้ เพราะว่า ท่านท่านไม่ได้ยิ่งใหญ่เต็มที่ไม่ได้เต็มสูบ ท่านอาศัยคนอื่นหายใจหลายเรื่อง คืออืมและ และ
ชี้เป็นชี้ตายในรัฐสภา ไม่ใช่ว่าก้าวไกลจะมาชี้เป็นชี้ตายโดยตนเอง
เราถามไปนะฮะคุณอุทัยบอกว่าผู้ที่ทำหน้าที่บนบันลังเนี่ย
เหมือนกับคอนดักเตอร์ต้องควบคุมสมาชิกให้บรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างราบรื่น
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็ได้เพราะคุณภาพของสสสมัยนี้เนี่ย
เขาเข้าใจข้อบังคับการประชุมเชื่อว่าเข้าใจกันได้นะครับ
แล้วที่สำคัญคือควรมีความอิสระขาดจากภาคการเมืองด้วยนะ
แม้จะอยู่ภาคการเมืองแต่พอเข้ามาทำหน้าที่นี้เนี่ย
ก็ต้องมีความเป็นอิสระขาดจากพักการเมือง
ฝากถึงประธานสภารุ่นต่อไปอย่าคิดว่าบ้านเมืองต้องเป็นของเรา
แต่ต้องคิดว่าบ้านเมืองเป็นของประชาชน
นี่คือหลักสำคัญที่ต้องฟังประชาชน
หนึ่งในว่าที่พักร่วม นี่ฮะคุณวันมูฮัมหมัดนอมธา
ทั้งประธานสภาหรือว่าตำแหน่งรัฐมนตรีหรือกระทรวงต่างเนี่ย
ควรคุยกันภายในไม่ควรมาคุยกันออกสื่อ
ควรคุยให้ได้ข้อสรุปแล้วถึงนำมาแถลงให้กับประชาชนทราบ
ส่วนตำแหน่งประธานสภา ควรเป็นไปตามมารยาททางการเมือง
หรือรอไปโหวตในสภา
ซึ่งอาจารย์วันนอบอกว่าเรื่องการโหวตเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วในกระบวนการ
แต่ก่อนจะเข้าไปโหวตในสภาเนี่ยต้องคุยกันให้ชัดก่อน
ว่าจะเลือกใครเป็นประธานสภา
โดยปกติที่ปฏิบัติกันมาจะให้พักที่ได้เสียงข้างมาก
หรือพักที่มีคนไปดำรงตำแหน่งนายกได้ตำแหน่งประธานสภาไป
พักที่ได้คะแนนเป็นรองจะได้รองประธานสภาตามหลักปฏิบัติแบบนี้
แต่บางครั้งก็ไม่ได้ใช้หลักนี้แต่ใช้เรื่องการปฏิบัติเป็นใหญ่
ก็คือ การโหวตหรือว่าดูความเหมาะสมตรงนี้ก็ดูได้
ส่วนจะมีประสบการณ์หรือว่ามี อายุแบบไหนอย่างไรเนี่ย
อาจารย์วันนอบอกว่ามันก็แล้วแต่ว่าจะสามารถประสาน
หรือว่าควบคุมสภาได้หรือไม่นะฮะ

วิทย์หน่อยวันนี้นัดสื่อแถลงที่โรงแรมเดวิดนะคะบอกว่า

โผล่คอรมอลในฝันของคุณชูวิทย์ค่ะ ต้องบอกว่านี่เขาจัดเองนะนี่ เขียนกระดานไว้บอร์ดเลยนะคะ
เพื่อไทยฝั่งขวาคือก้าวไกลนะเขาบอกว่าอัตราส่วน แปดจุดห้า สสต่อ หนึ่ง เก้าอี้รมตค่ะ

อ่านออกค่ะพอคุ้นเคยอยู่นะคะ
ซ้ายสุดนั้นเรื่องกัญชาพักไว้ก่อนเอามาดูเนี่ยโซนเล็กตรงนี้ที่เป็นตำแหน่งเก้าอี้
คมนาคม พาณิชย์ พลังงาน อุตสาหกรรม สาธารณสุข ท่องเที่ยวและกีฬา เกษตรและสหกรณ์
ส่วนก้าวไกลเอาไปประมาณ ห้า กระทรวงเน้นด้านสังคม กลาโหมมหาดไทย ศึกษาธิการวัฒนธรรม ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ส่วนข้างล่างประชาชาติอาจารย์วันนอร์ใช่ไหมคะ ได้ยุติธรรมไป เขาบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ
ส่วนไอ้เรื่องตำแหน่งประธานสภาที่เถียงกันอยู่เนี่ยคุณชูวิทย์มองว่า ควรให้ก้าวไกล ถามว่าทำไมเหตุผลเขามีเขาบอกว่า ยังไง
แล้วอีกอย่างก้าวไกลเนี่ยส่งคุณพิธาเป็นนายกแคนดิเดตแค่คนเดียว
แล้วมันก็มีโอกาสด้วยที่คุณพิทาอาจจะไม่ได้เป็นนายก
เพราะไหนจะเรื่องหุ้นสื่อไหนจะด่านสวอีก
เพราะฉะนั้นตำแหน่งประธานสภาควรจะให้ก้าวไกลได้เอาไว้
พวกนี้ผมไม่ใช่เดาเอา คุณไม่ลองเดาแล้วคุณลองเดาแล้วกันว่าตกลงได้อย่างนี้เปล่า
คมนาคม พลังงาน เกษตรอุต

คุณว่าคุณมีบุคลากรพรรคใหม่เอาอย่างนั้นเองเอ็นนี่ยกให้หมดเลยแล้วกัน เพราะมีกลาโหมมหาดไทยศึกษาวัฒนธรรมก็ต้องคนใหม่ทั้งนั้นน่ะ
ประธานสภาใครก็ต้องมีบุคลากรที่เหมาะสมถูกไหมครับ
ซึ่งถ้าการเป็นภาคการเมืองแล้วคุณบอกว่า
พรรคการเมืองก้าวไกลมีบุคลากรที่ไม่เหมาะสม
อ้าวแล้วเขาเลือกมาตั้งร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ย

คุณก็ต้องมีบุคลากรที่เหมาะสมอยู่แล้ว
ทีนี้ตอนนี้คุณชุวิตบอกว่าที่เป็นห่วงกัน
คือเรื่องที่มานั่งทะเลาะกันนี่แหละ
ทะเลาะกันแบบนี้มันเหมือนการทำให้แก้วที่มันดีอยู่เนี่ย
มันเริ่มร้าวแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แก้วมันเริ่มร้าวเนี่ย
ระวังเถอะอำนาจเก่าเขาจะรอเสียบอยู่
เขาบอกว่าเท่าที่สังเกตคุณชูวิทย์เชื่อว่า
มีคนทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลแตกกัน
คือก้าวไกลกับเพื่อไทยเหมือนทีมคนหนุ่มสาวกับคนมีอายุ

ให้คุณพิทาเป็นนายกผ่านอุปสรรคเรื่องหุ้นสื่อเรื่องสวให้ได้ก่อน

คนที่ทำให้แก้วแตกร้าวคือคนที่จะไปรวมกับคั่วใหม่
แล้วเกิดรูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลสูตรที่สอง
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเลวร้ายที่สุดขั้นนั้นจริงเนี่ย อำนาจเก่ามาแน่ๆ
ไม่อยู่คู่กันเนี่ยมาแน่ครับ มาแน่ มาแน่เพราะอะไรเพราะยังไม่เลิก คุณชูวิทย์บอกว่ายังไงก็อยากเห็นรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยนะเพราะอยากเห็นรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยแบบหอมหวนที่ควร